เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคนหลายคนก็ใช้เขาจะมีช่องทางให้เลือกใช่ไหม ว่าถ้าเราซื้อของกับเขา เราจะจ่ายเงินทางไหน ใช่ ใช่ ถูก
ตรวจสอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เงินเข้าเงินออกจะมีแจ้งเตือนนู่นนี่
แล้วก็ได้แคมเปญก็คือเชิญชวนคนมาผูก
ก็เลยเข้าใจผิดว่าอ๋อคุณสามารถตรวจสอบได้ อืม
ไม่ให้ใครมาดึงเงินของเราไปได้ง่าย
มั่นใจว่าปลอดภัย เป็นบัญชีออมทรัพย์ ใช่ก็เลยผูกไว้

บัญชีรับเงินเดือนเลย ทำงานเงินเดือนก็เข้าบัญชีนี้นี่แหละ
ใช่ แล้วเวลาเราผูกไปแล้วเนี่ยพอสมมุติกิ๊บซื้อของปั๊บ
เขาก็จะหักบัญชีนี้เลย ใช่แต่ปกติจะมีการให้เราอะค่ะ
ไม่ได้หักโดยอัตโนมัติถ้าเกิดเราซื้อของปกติ
คุณจะหักบัญชีใช่แล้วนะหักบัญชีแน่นอนนะ
แต่รอบนี้ไม่มี ก็เป็นการหละหลวมค่ะคือไม่มีแจ้งเตือนอะไรเลย

ก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกก็คือเปิดบัญชีมาปุ๊บ
เงินหายจากห้าหมื่นเหลือสี่ร้อยบาท
วันนั้นวันที่เท่าไหร่ที่ว่านอนแล้วนอนแล้วตื่นมา
วันที่สามธันวาค่ะรู้ตัวก็คือสองทุ่มแล้ว
คือกิฟต์รู้ตัวจากการที่ไปดูบัญชีออมทรัพย์ของตัวเอง ใช่
เพื่อที่จะจ่ายเงินก็เปิดบัญชีออมทรัพย์จะสแกนจ่าย
เห็นยอดเงินธนาคารจากห้าหมื่นเหลือสี่ร้อย

ใช่หนูก็ไล่ข้างล่างมันจะบอกค่ะว่าไปไหนบ้าง

ก็ตอนแรกยังไม่ทราบแต่พอเข้าไปในประวัติการสั่งซื้อเนี่ย
อย่างแรกคือแอปหนูพอเข้าไปปุ๊บมันมันเด้งออกไม่ใช่ตัวหนูแล้วในนั้น

ทุกคนก็ส่วนใหญ่จะเจอร้านนี้ร้านเนี้ยที่ที่
คือปกติเขาก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าโดยทั่วไป

บัตรเติมเกม บัตรสตรีมมิ่ง e-wallet ใดๆต่างๆ
ได้ได้ล็อกอินอะไรของเราไปเป็นอีกเป็นอีกคนนึงแล้วอย่างเงี้เหรอ ตอน
หนูว่าคือตอนแรกหนูยังไม่ทราบแต่ว่าตอนที่ติดต่อกับเจ้าหน้าที่เขาบอกเขาแค่เอกใจว่าเอ๊ะ

ไทม์ไลน์มันมีการเปลี่ยนเบอร์โทรเป็นเบอร์คนอื่นไม่ใช่เป็นเบอร์ติด
กำลังคุยกันอยู่ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้ได้ username แต่ว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อ๋อ เอาเป็นว่ากิฟต์มารู้ก็คือสามธันวาคมแล้วเงินเหลือแค่สี่ร้อย จากห้าหมื่น อ่าหลังจากนั้นเรียกร้องยังไงต่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามนะเอาทางคุณยุ้ยก่อนคุณยุ้ย คุณยุ้ย นี่ตั้งแต่ ใช่ หนูโดนโดน
ประมาณวันที่ยี่สิบสามอะค่ะยี่สิบสามกันยา พอวันนั้นที่หนูโดนประมาณมันก็จะโดนแบบว่าสี่ทุ่มห้านาทีแล้วเวลามันก็จะใกล้เคียงกันอะประมาณห้ายอดค่ะโดนไปแล้วยอดนึงก็แบบซอยเลยค่ะ ซอยทีเลย อ่าเป็นยังไงวันนั้น อืม
แล้วพอพอหนูเห็นปุ๊บหนูก็รีบโทรไปหาผู้การธนาคารสีเขียว
บอกว่าเนี่ยพี่ทำไมเงินมันเด้งออกจากแอปหนูแอปแอปแอปธนาคารเอง

ผู้การเขาก็โทรไปเช็คให้ว่าว่ามันถูกโอนไปไหน
แล้วผู้การเขาก็บอกว่าถูกโอนไปที่ช้อปปี้ค่ะ
แล้วพอวันนั้นมันน่าจะตรงกับวันหยุดพอดี
หนูก็ทำอะไรต่อกับช้อปปี้ไม่ได้

มันเป็นนอกเวลาทำการนะคะอ่าค่ะแล้วพอมา
เช้าวันที่เปิดทำการอะหนูรีบโทรไปหา Shopee เลยเหมือน Shopee Shopee Pay กับ Shopee Thailand อะเขาก็โยนกันไปโยนกันมา
ฟันหนูจะติดต่อได้โทรประมาณเจ็ด

ไม่เหลือเลยเหรอ อย่างกิฟต์ยังเหลือสี่ร้อย ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเหลือแค่ร้อยร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมั
ประมาณนั้นอะจำไม่ได้เหมือนกัน ก็เขาหักไปตามยอดตามยอด ก็ประมาณว่าถ้าวัน

เผลอไปหมด ใช่ค่ะเพราะว่าผูกบัญชีกสิกรไว้อย่างเดียว
ยุ้ยเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเพราะว่ายุ้ยจะต้องเปิดผูกบัญชีไว้เพื่อจะขายสินค้า

แล้วแบบว่าสินค้าที่ขายได้มาก็โดนดูดไปหมดเลยค่ะ

ใช่ค่ะแล้วเขาอะเท่าไหร่เท่าไหร่ช้อปปี้อะบอกว่าให้ยุ้ยอะไปไปติดต่อตำรวจ
แบบว่าให้ให้แบบขอหมายเรียกขออะไรให้ขึ้นไปทางฝ่ายกฎหมายช้อปปี้ใช่ไหมคะ
พอทำให้ตำรวจทำหนังสือไปฝ่ายกฎหมาย Shopee ตำรวจระบุมาว่าวันที่สามสิบตุลาค่ะ
ให้ Shopee ส่งกลับมาเอกสารกลับมาแต่ว่า Shopee ไม่สนใจอะไรเลย
ไม่ส่งข้อมูลอะไรกลับมาเลยอะค่ะ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไล่อีกทีเรื่องเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือว่าความช่วยเหลืออะไรต่างๆหรือว่าความคืบหน้าแต่ว่าทีเนี้ย
ไอ้วันนั้นอะที่ว่าแอปเด้งจากแอปแบงค์อะ
แล้วก็เงินเงินหายไปหมดเลยสองหมื่นหกเหลือแค่ร้อยกว่าบาทเนี่ย ค่ะ
แล้วที่หักไป ที่เขาเอาไปไปซื้อสินค้าต่างโดยเอาเงินของเราไป

ใช่ค่ะแล้วมันพอมันถูกตัดไปปุ๊บแล้วพอยุ้ยเข้าไปดูมันขึ้น
ก็เลยเราก็เลยไม่สามารถรู้ได้

ซื้อของอุปโภคบริโภคอะไรไม่ใช่

ซึ่งตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงที่แบบประชุม

มั่นใจว่าอ่าโทรศัพท์เนี่ย
เราอะถูกผูกไว้ที่มือถือเราเครื่องเดียวเท่านั้น

ถึงเวลาเราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะมันไม่ได้มีอะไร
แล้วเราอะเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเรา
ทางแอปอะค่ะแจ้งว่าจะต้องผูกบัญชีไว้เพื่อรับเงินนะ
อืม ถ้า you ไม่ผูก you ก็ไม่สามารถเป็นผู้ค้าได้
เหมือนโดนบังคับไปในตัวแล้วเขาก็ค่อนข้างเคลมว่าโอเค
มีความปลอดภัยการตัดสินใจหรือการอ่า
ตัดสินใจของของแอปอะค่ะถือว่าเป็นขั้นตอนสิ้นสุด
ขั้นตอนสุดท้ายอย่างสมมติเรามีปัญหาเปิดเคสขึ้นมาว่าเออ
ผู้ผู้ซื้อเขาไม่รับสินค้าเราเนี่ยเขาดึงเงินกับเราคืนได้เลย
โดยหักจากบัญชีที่เราผูกไว้ แต่บัญชีนี้เป็นบัญชีที่เปิดไว้
ซื้อซื้อขายสินค้ากับทางนี้ทางเดียว
ไม่ได้เป็นแบบส่วนตัวหรือเป็นรายเดือนหรืออะไร

เพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วว่าเงินก้อนนี้เรามีเท่าไหร่ อืม
พอหลังจากนั้นนะคะประมาณสักห้าโมงก็หมดเวลางาน
เราก็กำลังจะต้องไปหาอะไรรับประทานก็โอเคไปสแกนอ้าว
ไม่มีตัดไม่ได้อะไรไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็งง
แล้วไปเช็คบัญชีก็คือจากหมื่นหมื่นหมื่นหมื่นสี่อะค่ะ
เหลืออยู่แค่ประมาณอ่าสี่สิบบาท เหลือสี่สิบบาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราจะไปซื้อสินค้า จากหมื่นสี่
ซื้ออาหารตอนนั้นประมาณสักร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เราก็เลยอ่า จะสแกนจ่าย
ใช่คือคือรู้รู้ตัวจริงๆคือตอนที่จะไปซื้อสินค้าที่จะต้องใช้แล้ว
เงินในบัญชีไม่มี มันอยู่กับเราอยู่แล้ว เพราะเราคิดในใจแล้วว่ามันต้อง
ต้องมีหมื่นกว่าบาท สแกนจ่ายเอ้า ใช่ค่ะ ไม่มีไม่เหลืออะไรเลย
คืออ้าวตายแล้วทำไงเกิดอะไรขึ้นก็เลยรีบโทรหาธนาคาร
ธนาคารเกิดอะไรขึ้นคะเงินหนูหายไปไหนนู่นนี่
เพราะไม่มีอะไรเตือนเลยไม่มีอะไรเห็นเลย
ก็คือด้วยความตกใจไม่ทันเขาได้ดูแอปก็เลยโทรอย่างเดียวเลย
เพราะรู้แล้วว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นก็เลยโทรไป
ธนาคารเขาก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้ถูกตัดไปที่อ่า Shopee
ตัดเงินในบัญชีธนาคารออกไปหมดหักบัญชีอัตโนมัติ

ของคุณนักกี้เขาหักกี่รอบ สี่รอบ สี่รอบค่ะ
รอบอ่าจริงแล้วอะค่ะการทำรายการนะคะ
มันทำรายการแบบอะเข้ามาลองซื้อก่อนครั้งแรกสี่ร้อยยกเลิก
ยกเลิกแล้วทีนี้ก็เริ่มมาแล้วสองพัน สองพัน สองพัน สี่พัน สองพัน

ร้านเดียวกันเลยเหรอ ใช่ร้านเดียวกันค่ะ
ซึ่งเราก็เลยรีบโทรแจ้งเพราะว่าเราเป็นผู้ขาย
เรารู้เงื่อนไขอยู่แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไร
เราพอมีความรู้ทางด้านนี้เราก็เลยพอวางจากธนาคารปุ๊บ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าโอเครับข้อมูลแล้วค่ะนู่นนี่นั่น

ข้อมูลก็จะต้องเริ่มหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งตลอดเสมอ
พี่สามารถอ่าขอเงินคืนจากผู้ขายคนนี้ได้ใช่ไหม

เพราะพี่หนูยังไม่เคยกดรับสินค้า
หนูไม่เคยยืนยันในการสั่งนะเนี่ยหนูแสดงความอ่าเขาเรียกคะเจตนา

อยู่ช่วยโฮข้อมูลหรือเงินตรงนี้ไว้ได้ไหม
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องรีบประสานงานให้นู่นนี่นั่นแล้วก็หายไป เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป